เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผู้โดยสารแล้วก็โชเฟอร์แท็กซี่
ซึ่งเอาจริงนะผู้โดยสารเขาเป็นพริตตี้

แต่ต่อให้ผู้โดยสารหลับแท็กซี่ก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้
ทำอะไร คือปลุกไม่ตื่นค่าโดยสารยังไม่จ่าย
โชเฟอร์นะมันถอดกางเกงนะถอดกางเกงในของผู้โดยสารแล้ว
เฮ้ย ใช่จนผู้โดยสารเขาตื่นขึ้นมา อ๋อนี่เหรอขึ้นแท็กซี่คันนี้
อันนี้คือตอนขึ้นดอมพี่เบิร์ตเห็นไหมว่าฟ้ามันยังสว่าง
นี่คือเจ็ดโมงสี่สิบมันยังก่อเหตุแบบนี้
คือด้วยความที่ผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาทำงานเป็นพริตตี้ชงเหล้าร้านอาหารกลางคืน
ตอนเช้าเลิกงานปุ๊บก็ขึ้นแท็กซี่กลับบ้านแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
อันนี้คือจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้ค่ะลงจากรถแท็กซี่แล้วนะ
เมื่อกี้ขึ้นนะแล้วสภาพเธอตอนลงอะเอาจริงค่ะ
คือคือแบบเธอก็เธอเนี่ยเห็นไหมดูแบบมียกมือแบบจับหัวจับหน้าเธอ
เธอดูตกใจอะ เพราะว่าเธอเผชิญเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ อืม
จุดตรงนี้อยู่ตรงปากซอยโต๊ะสนุกที่อำเภอบางบัวทองเมื่อวันที่สี่มิถุนายนวันเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจที่สพบางบัวทองเนี่ยเขาได้รับแจ้งผู้หญิงคนนี้ค่ะที่เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าโดนโชเฟอร์น่ะล่วงละเมิด แล้วเมื่อวานเนี้ยจับได้แล้วนะ
โชเฟอร์ที่ล่วงละเมิดคือนายพลวัตคิดเพิ่มอายุสามสิบสองปี
นี่เอาตัวมาค่ะแล้วก็มาสอบสวนที่โรงพัก คุณต้องฟัง
เพราะว่านายพลวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหม
คุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผู้โดยสารเลยนะ
คือผมแค่รับเขาขึ้นรถมา
เขาหลับผมก็พยายามปลุกให้ตื่น

ผมเป็นผู้ชายคุณตำรวจผมก็ต้องมีอารมณ์ดิ

แล้วเขานอนนิ่งเฉยเขายังไม่ตื่นผมก็เลยคิดว่าเขาสมยอม

จอดรถเปิดประตูลงไปไปนั่งที่เบาะข้างหลัง
แล้วหลังจากนั้นก็เรียกอีกรอบนึงนะ
เรียกรูปที่ขาไม่ตื่นอีกเอาถอดกางเกงเลยค่ะ

ทีนี้พอถอดกางเกงในผู้เสียหายได้ผู้เสียหายตื่นค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมฟังจากปากโชเฟอร์เลย
ว่าหลังจากที่ผู้โดยสารตื่น
เขาพูดอะไร กับ โชเฟอร์ อะ อะอะเดากันมาก่อนให้ พี่เดาให้พี่เดาก่อนให้พี่ เดาก่อน ถ้าถอดกางเกงในเขาแล้วเขาตื่นแล้วเนี่ยต้องหยุดแล้ว

ครับเขาบอกเขาท้อง พี่อย่าทำหนูนะหนูหนูร้องนะเนี่ย นั่นหมายถึงว่าตอนนั้นก็ถูกถอดกางเกงไปแล้วถูกไหม ตอนนั้นถอดอยู่ครับ ถอดหมดแล้วครับ กางเกงในถอดจ้ะ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อ เขาก็ผมผมบอกช่วยหน่อยดิเขาก็ช่วย พอใกล้จะเสร็จเนี่ย ผมก็จะทำเอง ผมก็ปัดมือเขาทิ้ง
เขาก็ไม่ยอม ไม่ใช่ความหมายว่าไม่ยอม
เขาไม่ได้พูดนะเขาไม่เอามือออกอะ

เนี่ยคุณผู้ชมถึงอยากให้ฟังจากปากเขาเองไง

คือเขาก็ไม่ได้หยุดแล้วเขาก็อ้างว่าผู้เสียหาย
คือตอนแรกเขาอยากให้ผู้เสียหายช่วยเขาหน่อย

แล้วสุดท้ายคือเขาก็บอกว่าผู้เสียหายน่ะ
คือไม่ยอมหยุดเองยังทำให้เขาต่อเอง
แล้วเขาบอกด้วยนะผมยังพูดกับพี่ผู้หญิงเลย
ตอนที่เขาตื่นผมก็บอกเออพี่ผมขอโทษนะครับ
เดี๋ยวผมใส่กางเกงให้นะคะพี่เนี่ย

แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันฟังโชเฟอร์อย่างเดียวไม่ได้

เธอบอกว่าวันนั้นน่ะเหนื่อยเหนื่อยจากการทำงาน

พอตอนเช้าเลิกงานปั๊บเอาขึ้นรถมันก็เผลอ
งีบหลับไปมารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยนะ

เพราะว่าเห็นโชเฟอร์มาคล่อมอยู่บนเธอแล้ว
แล้วที่เอาตัวรอดมาได้เธอโกหกเขาไป

แต่เธอบอกนะว่าโชเฟอร์บังคับให้เธอน่ะ
ช่วยเขาช่วยให้สำเร็จความไข้

ทีนี้คุณผู้ ชม พอ ตำรวจเนี่ยพอ จับตัวได้ เรียบร้อยแล้ว ใหญ่มองไปเห็น แล้ว เขาก็

เพียบค่ะโดนเพียบเลย
คดียาเสพติดที่สนเตาปูนตอนปีห้าสองปีห้าสี่
ที่สนชนะสงครามสนโคคามตอนปีห้าหก
แล้วก็เพิ่งจะโดนจับที่สพบังใหญ่ตอนปีหกสอง
ล่าสุดนี่ไงที่พยายามที่จะล่วงละเมิด

โอ้โหเนี่ยโชคโชนจริงประวัติเนี่ยนะคะ